เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุสลดนะคะ
หญิงสาวหน้าตาดีถูกคนร้าย
บุกเข้าไปใช้อาวุธมีดแทงเสียชีวิตในบ้านที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมือง

ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวผู้ที่ก่อเหตุอยู่นะคะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
ตำรวจสพโพกลางตรวจสอบที่เกิดเหตุ

พบร่างนางสาวนัทธริกาหรือไอซ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี

มีบาดแผลถูกแทงที่ลำคอหนึ่งแผล
ผ้าห่มผ้าปูที่นอนกระจัดกระจาย
แต่ไม่พบอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
ส่วนโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตหายไป
ครอบครัวทราบข่าวต่างร้องไห้ด้วยความเศร้าเสียใจ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตพักอยู่กับลูกสาว

ส่วนสามีเป็นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์

เคยมีแฟนเก่าหลายคนทั้งหนุ่มชาวไทยและชาวญี่ปุ่น
วันเกิดเหตุผู้เสียชีวิตอยู่บ้านตามลำพัง
ลูกสาวไปโรงเรียนปกติไม่ค่อยล็อกประตูบ้าน
คาดว่าคนร้ายอาจเป็นคนคุ้นเคยเข้าออกบ้านหลังนี้
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านแล้วบุกเข้าไป
ผู้เสียชีวิตได้ต่อสู้จนถูกมีดแทงเสียชีวิต
ก่อนคนร้ายจะขโมยทรัพย์สินหลบหนี
ครูมาชิดที่มาส่งลูกสาวเขา

เขาไม่ไปรับห้าโมงครูก็เลยมาส่งที่บ้าน
ค่ะ เป็นคนหน้าตาดี

ชุดสืบสวนตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบคนร้ายเป็นชายรูปร่างผอมสูง
ใส่กางเกงขายาวสีดำแต่มุมกล้องมองไม่เห็นหน้า
เห็นแค่ช่วงหัวเข่าของคนร้ายเดินผ่านไปมาเท่านั้น
นางทัศนันภูสาแม่ของผู้เสียชีวิต
เปิดเผยทั้งน้ำตาว่าลูกสาวขยันทำงาน
เป็นเสาหลักของครอบครัวให้เงินที่บ้านใช้
ผ่อนรถยนต์ให้พ่อและส่งน้องชายเรียน
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
จึงไม่รู้ว่าใครคือฆาตกร

ไม่เคยมีศัตรูเท่าที่เมียรู้เขาไม่เคยมี ทุกคนที่คบกับเขาเขาจะรักเขาหมดทุกคน อยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกเขาเพิ่งจะทำธุรกิจใหม่เนี่ยทำที่ว่าเอาไก่มาทำตุ๊กตาก็จะเปิดร้านให้พ่อกับแม่ทำพอมีรายได้ แต่มัน เพิ่งทดลองยังไม่เสร็จ ครับ
ด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตะบนบ้านใหม่
ระบุผู้ตายไม่ได้ไปรับลูกสาวหลังเลิกเรียน
จนหนึ่งทุ่มคุณครูประจำชั้นพามาส่ง
ก็พบว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้ว

ช่วง สิบสี่ นาฬิกามีช่างแอร์ที่เคยมาซ่อมเมื่ออาทิตย์ก่อน

แต่ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะหรือต่อสู้
ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
กระจายกำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

หรือรู้ว่าผู้เสียชีวิตอยู่ตามลำพัง

ตั้งปมทั้งชิงทรัพย์และชู้สาว
เรื่องต้นครอบครัวจะนำศพผู้เสียชีวิต

ในอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน